สังคมน่าอยู่มีคลิปดีๆ คลิปนี้ออกมาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่สาวรายหนึ่งเขาขับรถไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ

เตอร์ไซค์จอดอยู่เฉยชนแล้วกระจกแตก
แต่เธอทำอย่างไรน่ารักขนาดนี้นะคะ
ชาวเน็ตแชร์ไปเยอะไปดูกันเลยค่ะ
นำมาโพสต์จนมีการแชร์ต่อไปอย่างกว้างขวาง
เป็นภาพกระดาษโน้ตค่ะติดอยู่บนรถจักรยานยนต์สีเขียว
โดยหญิงสาวรายหนึ่งได้เขียนข้อความถึงเจ้าของรถ
สังเกตจากภาพนะคะ จะเห็นว่ามีถุงพลาสติกสีฟ้าค่ะคุณผู้ชม
ด้านในเนี่ยบรรจุสิ่งของแขวนไว้ที่รถด้วย

เขาเขียนว่าตอนเลื่อนรถออกเกี่ยวกัน แต่ไม่ล้ม วงเล็บโดนกระจกแตก ซื้อกระจก

พอดีรอเจ้าของรถนานแล้วไม่เห็นมาที่รถ

ถ้ายังไงใส่กระจกแล้ว รบกวนโทรมาที่เบอร์นี้ด้วยนะคะ
จะได้ทราบว่าได้กระจกแล้วขอโทษจริงๆนะคะไม่ได้ตั้งใจ

ชาวเน็ตก็พากันชื่นชมในการกระทำของเธอค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มองว่านี่แหละตัวอย่างที่ดีทำผิดแล้วรับผิดชอบ

ถ้าเจ้าของรถมาเห็นข้อความก็คงโกรธไม่ลงแน่ๆนะคะ
ด้านสาวเจ้าของกระดาษโน้ตค่ะ ก็ทีมข่าวของเราอยากจะรู้จัก
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเลยติดต่อไปนะคะ
เธอก็เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะกำลังจะสตาร์ทรถบริเวณลานจอดของโรงพยาบาลพระปกเกล้า

รถได้ไปเกี่ยวกับจักรยานยนต์ที่จอดอยู่จนกระจกแตก
ตัวเองค่ะก็เลยไปซื้อกระจกรถอันใหม่
แล้วก็เขียนข้อความทิ้งไว้ให้โทรกลับ
ซึ่งภายหลังเจ้าของรถก็โทรกลับมาจริงๆนะคะ

เธอก็อยากฝากถึงผู้ขับขี่ทุกคนด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม

ถ้าใครต้องเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน
ก็คงจะเสียใจถ้าถูกชนแล้วหนีนะคะ